ตามเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
ตามหานักท่องเที่ยวจากแปดประเทศเสี่ยง
เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ปรากฏว่ามีคนที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกา
คือเข้ามาก่อนหน้าที่ประเทศไทยเนี่ย
สั่งปิดกั้นการเดินทางจาก แปด ประเทศนี้

พอเข้ามาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว
ปรากฏว่าตามตัวเจออยู่แค่ยี่สิบสามคน
ยังเหลือสองร้อยกว่าคนที่จะต้องตาม
และทีนี้เป็นคำเปิดเผยจากคุณหมอทวีสินเมื่อวานนี้
ก็ทำให้เราตกอกตกใจเหมือนกันนะครับ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคบอกว่า
ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีผู้เดินทางจากแปดประเทศเสี่ยงสูงในทวีปแอฟริกา
ที่พบการแพร่ระบาดของโอไมครอนเข้าไทยเนี่ย
รวม สามร้อยสามสิบสาม คน ทั้งจากโครงการแซนด์บ็อก

โดยพบว่าขณะนี้ยังอยู่ในประเทศ สามร้อยสามสิบ คน
แต่สามารถติดตามตัวได้เพียง ยี่สิบสาม คน
คิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เดินทางเข้าประเทศ
ซึ่งเป็นมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลยคุณ
ดังนั้นจึงขอความร่วมมือให้ผู้เดินทางมาจากทั้งแปดประเทศ

แสดงตัวต่อโรงพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่ง
หลายคนถามว่าโอ้โหป่านนี้เขาไปท่องเที่ยวเดินทางไปไหนมาไหนแล้วมั้งนะครับ

ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสบคอยู่เหมือนกันนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้านี้นะฮะนักข่าวไปเจอนายกรัฐมนตรี
ถามนายยกรัฐมนตรีเกี่ยวกับประเด็นนี้แหละครับ
เกี่ยวกับการติดตามตัวนักท่องเที่ยว สองร้อยห้าสิบสอง คน
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้บอกว่ากำลังติดตามอยู่
คนที่อยู่ในพื้นที่ถ้ารู้ให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ทีนี้ภูเก็ตเขาก็ตอบกลับเลย
เพราะว่าภูเก็ตถือว่าเป็นการเปิดเมือง
แล้วก็ทางจังหวัดภูเก็ตเพิ่งเผยออกมาล่าสุดนะครับ
บอกว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวจากแอฟริกาใต้เข้ามา หนึ่งร้อยสามสิบ คน
ทางจังหวัดมีความพยายามในการที่จะติดตามตัว
อันนี้แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดที่มีการรายงานว่ามีนักท่องเที่ยว
จากประเทศแถบอัฟริกาเข้ามาก็ต้องดูแลจัดการนะ
เพราะนายกรัฐมนตรีก็ฮึ่มเหมือนกันนะครับ
บอกให้ ตามหาให้เจอนะครับ
ขณะที่คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
ก็ระบุว่าปัจจัยสำคัญในการควบคุมสายพันธุไมครอนในประเทศ
จะต้องเน้นไปที่การตรวจอย่างรวดเร็วเพื่อเฝ้าระวัง
ซึ่งขณะนี้เองทางศูนย์ได้พัฒนาชุดตรวจ
เป็นชุดตรวจจับเฉพาะสายพันธุไมครอนเลย
เพื่อให้การวินิจฉัยรวดเร็วที่สุดนะครับ
หรือประมาณสี่ชั่วโมงก็สามารถที่จะบอก
หรือว่าคาดว่าเป็นสายพันธุ์โอไมครอนหรือไม่นะครับ
คุณหมอยงบอกด้วยนะครับว่ากลุ่มที่
มีความจำเป็นต้องตรวจหาเชื้อสายพันธุไมครอน
คือกลุ่มคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศทุกคนเลย
ไม่ใช่เฉพาะจากแอฟริกานะครับ

พบว่ามีทั้งคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว
และผู้ป่วยโควิดก็ยังสามารถติดเชื้อสายพันธุ์นี้ซ้ำได้
ดังนั้นจำเป็นต้องตรวจในทุกกลุ่มเลยนะครับ
มากันที่ข่าวที่ดูเป็นความหวังกันบ้างนะครับ
เพราะว่าศูนย์จีโนมทางการแพทย์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลประมาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
เพื่อคาดการณ์สถานการณ์ในอนาคต

โอไมมาตรการในพื้นที่กรุงเทพ
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ
ให้ลูกค้านั่งดื่มแอลกอฮอลในร้านได้ถึงห้าทุ่ม
ขยายเวลาจากเดิมสามทุ่มนะครับ
ทำให้บรรยากาศยามค่ำคืนหลายแห่งในกรุงเทพ

ท่องเที่ยวซึ่งจริงบางตามาเกือบทั้งปี
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ก็ทยอยเดินทางมาท่องราตรีกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนเรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า
ที่ถนนเข้าสารก็ยังคงเข้มงวดครับ
โดยกำหนดทางเข้าออกเป็นทางเดียว

เพื่อตรวจดูการรับรองการฉีดวัคซีนว่าครบทั้งสองเข็มหรือไม่
พร้อมตรวจบัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะครับ
หากนักท่องเที่ยวรายใดยังได้รับวัคซีนไม่ครบ
ซึ่งก็เก็บค่าตรวจแล้วฮะหนึ่งร้อยบาท
หากตรวจแล้วผลคือไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็สามารถที่จะเข้าไปในถนนเข้าสารได้นะครับ
ส่วนผู้ประกอบการเองนะฮะก็บอกว่ารู้สึกดีใจมาก
ที่มีการขยายเวลาให้ขายแล้วก็นั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้าน
ได้จนถึงห้าทุ่มเพราะว่าช่วยให้ร้านต่างมีรายได้จากการขายเพิ่มมากขึ้น
แต่อย่าลืมนะต้องไม่ประมาทต้องกาดไม่ตกท่ามกลางความวิตกกังวล
เกี่ยวกับสายกลายพันธุ์เชื้อกลายพันธุ์โอไมครอนนะครับ